คุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะพูดถึงความปังพูดถึงรางวัลที่หนึ่งค่ะ
เรานำเสนอข่าวของหมอลำดาวรุ่งไปแล้ว

ก่อนหน้านี้ที่บอกกันไปนะคะ ตัวเลขที่เธอไปลงล้วงไหล้วงไหกันมาเนี่ยค่ะ ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีแฟนคลับถูกรางวัลที่

ถูกไปเลยสิบสองล้านคุณผู้ชมจนแฟนคลับท่านนั้นต้องเดินทางมาหาหลังเวทีเลย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้แหละค่ะ
ให้ช่วยแฟนคลับของเธอถูกรางวัลใหญ่มาแล้วค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะคะเราเคยเล่าไปแล้วนะคะว่าน้องเนี่ยพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดินทางไปแก้บนถวายชุดไทยถวายเสียงที่ศาลของแม่ฮันนี่ศรีสาร
หลังจากนั้นนะคะน้องก็ให้โชคแฟนคลับมาถึงสองงวดติดค่ะ
แต่มันพิเศษไปกว่านั้นคือช่วงที่น้องล้วงหายเสียงโชคให้กับแฟน

อันนี้ของงวดนี้นะ งวดล่าสุดเลย
ที่เราเล่านี่คืองวดล่าสุดเลยเนี่ยหกสองห้าแต่ที่อัศจรรย์ใจกว่านั้นคือ
ฟังดีนะคุณผู้ชมหกสองห้านี่บวกกันแล้วมันได้เลข
สิบสาม หกบวกสองบวกห้าเท่ากับสิบสาม
เลขนี้มีความหมายว่ามันตรงกับวันที่น้องเดินทางไปแก้บนนะคะ
แล้วถ้าเกิดถ้าเรานับจริงๆเวลาในการเสียชีวิตของแม่ฮันนี่ศรีอีสานปีนี้เป็นปีที่สามสิบ
พี่ป้าน้าอาเขาแบบคิดเลขกลับไปกลับมาแบบนี้คุณผู้ชม
และสิ่งที่ที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ก็คือต้องฟังดีนะคะ
แฟนคลับที่ติดตามบอสโจแล้วก็น้องเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านงวดที่ผ่านมา
เขาเดินทางไปหาหลังเวทีค่ะ
พร้อมกับมอบสร้อยข้อมือจำนวนหนึ่งบาทให้กับน้องอุ๋งอิงเลย
คุณป้าท่านนี้ค่ะซึ่งคุณป้าก็เล่าให้ฟังนะว่า
คนก็อยากรู้เนาะว่าไอ้งวดที่ถูกเนี่ยมือมีฟงมีฝันหรือเปล่า
คุณป้าเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนกลางคืนฝันว่ากำลังไปนา
เดินไปแล้วฝนมันตกคือพูดเป็นภาษาอีสานมันตกหลายอีหลีนะคะ
ปรากฏว่าไปเจออึ่งน้อยสองตัวแล้วก็คือเห็นมันอยู่ห่างกัน
ก็เลยในฝันน่ะนะคะเตะให้อึ่งเนี่ยมันอยู่ชิดกัน
แล้วปรากฏว่าเขามองไปอีกนะคะในหลุมในหลุมก็เจอ
กบก็เลยลองล้วงในฝันล้วงเข้าไปนะคะแบบโอ้โหก็ล้วงก็ควักออกมา
คือควานล้วงแล้วล้วงอีกนะคะก็ไม่หมดสักที
ตัวแม่เองก็คิดว่าคงจะถูกรางวัลเล็กแหละ
แต่ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง โอ้

ที่สำคัญก็จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแหละค่ะ
มาทำการแสดงเรียบร้อยแล้วค่ะ

เชิญน้องอุ๋งนะครับ มารับสร้อยทอง สวยมาก

ใส่เลยลูกใส่เลยให้ให้แม่ใส่ให้เลย

วันนี้ทองบาทนึงกี่หมื่นนะ

ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่วันแรก
ที่มาออดิชั่นเป็นสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ล่าสุดนะคะเธอกลับมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ด้วยนะคะ
เลือกเขาสะอายยอดวิวหูปังนะ

โอ้โหปังเกินต้านจริงนะคะ
เอาเป็นว่างวดนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่แรก
ฟังหูไว้หูแล้วกันคุณผู้ชมนะ